เพราะว่าช่วงนี้ดอกกระเจียวบานแล้ว
ต้อนรับหน้าฝนต้อนรับนักท่องเที่ยว

ไปที่จังหวัดขอนแก่นเลยค่ะ

ไปชมทุ่งดอกกระเจียวในสวนสัตว์

ตอนนี้ทางอุทยานมองไปทางไหน

เห็นสีชมพูสดใสไปทั่วเลย
เป็นสีสันของความสวยงามของดอกกระเจียวนั่นเอง

สำหรับเทศกาลทุ่งดอกกระเจียว

มีซีซั่นสองนี่คือภาคสองแล้วนะ

ตอนนี้ดอกกระเจียวกำลังผลิบานเต็มพื้นที่กว่าสี่ไร่นะคะ

แลนด์มาร์คสำคัญในสวนสัตว์ขอนแก่นไปแล้ว

ก็จะต้องมาชมความสวยงามของดอกกระเจียว
แล้วก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกเก็บ

งานวันเข้าพรรษาสะ
พระประจำสวนสัตว์ขอนแก่นด้วยพร้อมกับร่วมทำบุญพระประจำวันเกิดที่ประดิษฐานอยู่บนหินล้านปีในอุทยานแห่งนี้
พระประจำสวนสัตว์ขอนแก่นด้วยพร้อมกับร่วมทำบุญพระประจำวันเกิดที่ประดิษฐานอยู่บนหินล้านปีในอุทยานแห่งนี้
พระประจำสวนสัตว์ขอนแก่นด้วยพร้อมกับร่วมทำบุญพระประจำวันเกิดที่ประดิษฐานอยู่บนหินล้านปีในอุทยานแห่งนี้
พระประจำสวนสัตว์ขอนแก่นด้วยพร้อมกับร่วมทำบุญพระประจำวันเกิดที่ประดิษฐานอยู่บนหินล้านปีในอุทยานแห่งนี้

เนื่องในวันพระใหญ่แบบนี้ในวันอาสัญหาบูชาและวันเข้าพรรษานะคะ
งานนี้ก็อิ่มอกอิ่มใจเติมความสดชื่นเก็บภาพความสวยงามของดอกกระเจียวไปแล้ว

เห็นแบบนี้ต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าพลาดไม่ได้
สำหรับใครที่อยากจะไปเที่ยวชมความสวยงามของทุ่งดอกกระเจียว
พร้อมกับไปกราบไหว้ไปขอพรเป็นสิริมงคลกับชีวิต
ไปกันได้ที่สวนสัตว์ขอนแก่นตำบลคำม่วงอำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ช นี่ โอ้ โหเอาไปกันดูนะที่ จังหวัดขอนแก่นสถานที่ท่องเที่ยวเขาเยอะอาหารเขาก็อร่อยด้วย จ้ะ ใช่แล้ว